จากเรื่องของคุณป้าทุบรถเนี่ยนะคะมาดูเกี่ยวกับมนุษย์ล้อทุบลิฟต์
ก็คือเรื่องเกี่ยวกับผู้พิการซึ่งใช้วิธีการสัญจรไปมาด้วยวิวแชร์ต่างนะคะ
แต่ปรากฏว่าลิฟต์ซึ่งจะใช้บริการถูกล็อกด้วยกุญแจ
ถึงจะใช้ได้เขาบอกอย่างนี้ไม่ได้เป็นการอำนวยความสะดวกแล้ว
คนก็ถามว่าเราจะสร้างไว้ทำไมราคาลิฟต์เป็นล้านเนี่ย

ก็คือนายมานิดอินพิมพ์เป็นนักเคลื่อนไหวเพื่อสิทธิ์ผู้พิการ
แล้วก็เป็นแอดมินของเพจนี้ด้วย
ซึ่งเป็นลิฟท์ที่จัดไว้สำหรับผู้พิการและผู้สูงอายุ
แต่ลิฟต์ล็อกประตูไว้ไม่ให้ใช้
ถือว่าไม่เป็นการอำนวยความสะดวกแก่ผู้ใช้นะคะ
ทั้งนี้นายมณิษฐ์ได้รับบาดเจ็บที่บริเวณข้อนิ้วเล็กน้อย
ได้นำตัวนายมานิดไปแจ้งความดำเนินคดีข้อหาทำให้เสียทรัพย์สิน
นายมานิดเป็นนักเคลื่อนไหวเพื่อสิทธิ์ผู้พิการ

เพื่อให้มีการปรับปรุงระบบสาธารณูปโภคขั้นพื้นฐานให้คนพิการเข้าถึงได้

อย่างไรก็ตามการกระทำของนายมานิดทำให้เกิดกระแสวิพากษ์วิจารณ์อยู่เหมือนกันนะคะ

สำหรับกรณีลิฟต์ของผู้พิการที่ไปล็อกกุญแจไว้
ไม่มีความสะดวกสำหรับการใช้งานจริงๆค่ะครับ

ส่วนความคืบหน้าเป็นอย่างไรเดี๋ยวเราติดตามอีกทีนะคะ ครับผม